ส่วนเรื่องนี้ค่ะน่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นแล้ว
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าเดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันนิดนึง
แล้วก็สรุปเหตุการณ์เป็นเรือบรรทุกน้ำมันระเบิดนะคะ
เหตุการณ์นี้บาดเจ็บสามรายศูนย์หายหนึ่งรายไปดูนาทีที่เกิดเหตุค่ะ
นี่คือกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์เรือบรรทุกน้ำมันระเบิด

แรงระเบิดทำให้กระจกหลังคาบ้านสั่น

ที่พวยพุ่งแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้
ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตันกรอสสัญชาติไทย
มีนายปรเมฆประเสริฐวงเป็นในเรือ
ได้แจ้งออกจากจังหวัดระยองเมื่อวันที่แปดมีนาคม
และเข้าเทียบท่าเรือที่เกิดเหตุเวลาสองทุ่ม
ขณะเรือเทียบท่ามีสินค้าเป็นน้ำมันเบนซิน
แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด ปริมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านลิตร
ดีเซล หนึ่งจุดสาม ล้านลิตร

เรือกำลังจะออกเดินทางไปมาบตาพุธจังหวัดระยอง

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้บาดเจ็บสามรายศูนย์หายหนึ่งราย
นะคะ เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องก็ประชุมสรุปเหตุการณ์ค่ะ
ในอำเภอพระประแดงในฐานะผู้มนุยการสถานการณ์ฉุกเฉิน
ในเหตุการณ์นี้ก็คือนายธรรมนุนแจ่มใส
บอกว่าตอนระเบิดเสียงดังมากแรงสั่นสะเทือนขยายเป็นวงกว้างมาก
คือรับรู้ได้ในรัศมีเป็นกิโลเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุระดมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเรือนี้ขนถ่ายน้ำมันหมดแล้วค่ะ
อยู่ระหว่างจะออกเรือกลับระยองแต่เกิดระเบิดขึ้น
คนงานที่มากับเรือบาดเจ็บสามรายอาการไม่หนักนะคะ
แต่มีหนึ่งรายศูนย์หายคือนายสันกิยพงศ์สงวนพันธ์
ตอนนี้ทางร่วมกับตันยูกำลังเร่งค้นหาอยู่ค่ะ
ก็ได้สั่งการให้ผู้นำชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ออกไปสำรวจความเสียหายของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ยืนยันว่าตอนนี้เหตุการณ์ปกติแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างให้ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุและสาเหตุของการเกิดเหตุ

เบื้องต้นเรือดังกล่าวเป็นเรือเปล่านะคะ ไม่มีน้ำมันบรรจุอยู่ค่ะ บริษัทได้เร่งประสานให้ความช่วยเหลือและควบคุมสถานการณ์ได้แล้วค่ะ เรือเปล่านะ ครับ เพราะคนก็กังวลเรื่องน้ำมัน ใช่ค่ะนี่เป็นเรือเปล่าถ่ายน้ำมันออกไปหมดแล้วนะคะ